เหตุการณ์หนึ่งฮะชาวเชียงใหม่นี่พลิกเมืองล่าเลย
พลิกเมืองล่าต้นต่ออาเภษเหตุร้ายต้นไม้ล้ม
จำได้ไหมต้นยางนา ต้นยางนา ยักษ์ล้ม อ๋อจำได้
เขาเชื่อว่ามาจากการกระทำบัตรสีบัตรเถลิงของ
หนุ่มโอ้โหนี่เบอร์ซะใหญ่เลยต้องเบอร์ใหญ่ฮะ
ถ้าเบอร์เล็กไม่ได้เลยงานนี้ต้องเล่นใหญ่เบอร์ใหญ่
เพราะคู่นี้ซ่ำกันกลางถนน เฮ้ย
ต้องอธิบายไหมคำว่าซ้ำเนี่ยไม่ต้องแล้ว
ซ่ำกันกลางถนน ใกล้จุดที่ต้นยางนาอยู่เนี่ย
นี่มันริมถนน ริมถนนเชียงใหม่ลำพูน
ริมถนนที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่
ไปกันสองคนเขาตั้งกล้องเองฮะ

อายุอายุใครอายุต้นยางนาเป็นร้อยปี
ต้นยางนาถ้ามีชีวิตเขาก็บอกว่าโอ้โหไอ้คู่นี้มันสุดจริง
แต่เหตุการณ์ที่มีการซ้ำกันกลางถนนเนี่ย
น่าจะเกิดก่อน สองถึงสาม สัปดาห์
ก่อนที่ต้นยางนาจะพร้อมใจกัน

เสาไฟฟ้าอีกสี่สิบต้นครับ
ชาวบ้านถือว่าการกระทำของหนุ่มสาวคู่นั้น
มันอับปรีจันไลมันอัปมงคล
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้จะสัญหาคำพูดไหนไปแล้ว
ชาวล้านนาก็ใช้คำว่ากึ๊ดบ้านกึ๊ดเมือง
แบบนี้เลยมันคือมันอับปรีอับมงคลมากฮะ
ต้นยางนาเนี่ยเขาอยู่มาได้เป็นร้อยปี

ไม่เขาผ่านมาแล้วเนี่ยร้อยฝนฟันฝนหมื่นฝน
ต้นยางนาก็ไม่เป็นไรโตขึ้นมาเรื่อย
แต่ทำไมถึงมาต้นยางนาล้มพร้อมกันสิบกว่าต้น

มาจากการกระทำบัตรสีบัตรเถลิงที่ว่านี่แหละ
ทางตำรวจภูทรสารพีเป็นเจ้าของพื้นที่
ก็กำลังตรวจสอบนะลงพื้นที่ตรวจสอบด้วย
กำลังขยายผลด้วยว่าหนุ่มสาวคู่นี้
ตกลงแล้วเป็นใครมาจากไหนก็ได้ความว่าน่าจะเป็นคนทำคลิป
ทำคลิปเพื่อขายในโซเชียลมีเดีย

ใหญ่ขนาดท่านพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
ต้องตามตัวคนร้ายคู่ที่มาซ่ำกันเนี่ยต้องจับตัวให้ได้

เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ต้นยางนาร้อยปีล้มไป
ชาวบ้านบอกบาดใจบาดใจคือล้มทับบ้าน
ล้มทับรถและล้มทับศาลหลักเมือง

นี่คือสารหลักเมืองที่เมื่อก่อนมันไม่มีจังหวัดเชียงใหม่
มันอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วเป็นสารหลักเมืองของชาวล้านนาโซนนี้
คือชาวลำพูนชาวเชียงใหม่สมัยโบราณเนี่ย
มันคือสารเดียวกัน มันคือ พิกัดเดียวกันนะฮะ เขาเคารพ ศรัทธา
นี่คือสารหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนล้มแบบนี้เลยพังทลายแบบนี้เลย
มีท่านประหลัดบุญยฤทธนิปปวนิษฐ์ประหลัดอำเภอสันทราย
ท่านเป็นประธานสหพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทย
บอกโกรธแทนเลยนะโกรธแทนเพราะอะไร
เพราะว่าผิดทุกข้อผิดเรื่องอนาจารย์
ผิดเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ไม่ให้เกียรติสถานที่
ดังนั้นขอเถอะตามตัวให้เจอ
และนำคู่นี้มาทำพิธีขอขมา
น่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
ชาวบ้านน่าจะโกรธน้อยลงฟังจากท่านประหลัดบุญยฤทธิ์

คดีอาญาผิดอยู่แล้วนะฮะทั้งอาณาจารย์ในพื้นที่
เกิดเหตุแล้วก็ เข้าในระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ

พอหลังจากเกิดเหตุปุ๊บแล้วมันก็เกิดเหตุสาธารณะมา
แล้วประชาชนส่วนใหญ่ก็มีความคิด

มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กาลีบ้านกาลีเมืองครับผม

ซึ่งเราก็น่าจะมีการแก้ไข ให้มันถูกต้อง

แล้วก็ต่อไปก็จะกลับเรียนทาง

แต่สำหรับเสาไฟฟ้าล้มตอนนี้เริ่มปักแล้วนะฮะ
ปักเมื่อวานนี้อีก สามสี่ วันจึงจะได้ใช้
เพราะนอกจากการปักแล้วต้องมีการเดินสายไฟกันอีกที
เหตุการณ์นี้คือความสูญเสียครั้งสำคัญ
ของถนนสวยที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ครับ